อาจจะบรรยากาศสวนทางกัน

กลายเป็นอดีตสามีไปแล้วนะคะแยกกันอยู่แล้ว
แล้วเมื่อวานเนี่ยไปจดทะเบียน ทะเบียนหย่า ไม่ใช่ทะเบียนสมรสนะคะไปจดทะเบียนหย่าที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาตามที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะคะแล้วจะบอก
บอกว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ยส่งลูกน้องผู้ชายกว่าสิบคนนะไปนั่งเฝ้าหน้าประตูทางเข้า
คือไม่ให้สื่อมวลชนเนี่ยถ่ายภาพตอนแรกแม่น้ำหนึ่งกับสามีเนี่ย
ยังไม่ยอมลงมาจากรถนะคะแต่ให้สาวคนสนิทเนี่ย
นำเอกสารเข้าไปดำเนินการก่อนจนกระทั่งผู้สื่อข่าวออกมา
ออกมาจากหน้าที่ว่าการอำเภอหมดแล้วแม่น้ำหนึ่งก็เลยเข้าไปกับคุณรุ่ง
เซ็นใบหย่าเรียบร้อยแล้วหย่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณผู้ชมมาด้วยรถเบนส์สีขาวเอาเอาติดปลายนวมนิดนึงนะ
ยังไง รถเบนส์สีขาวทะเบียนสองสี่สามสี่นครราชสีมา
จบข่าวได้ เขาเลือกที่จะหย่ากันวันวาเลนไทน์เนาะ นะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมส่งมาหาคู่ไม่ยากหาเงินแต่งยากกว่า นี่